กลับมาช่วงนี้เราฉายภาพกันเต็มๆนะคะสำหรับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ
แน่นอนว่ายังเป็นประเด็นใหญ่ถามว่าดูได้จากอะไร นี่
หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะยังเป็นพาดหัวตัวใหญ่อยู่นะคะ
อนุทินเชื่อทำผิดแพร่โรคงัดมมาตราสี่สิบ สี่สิบสอง
ให้จ่ายเองนะคะป้องคนไทยแบกหนี้ค่ะคุณสุดเอ่อ
นุทินเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊คสองวันติดแล้วนะคะ
บอกว่าคนทำผิดต้องไม่ได้รับสิทธิ์เท่าสุจริตชน
อันนี้ก็เป็นการชงประเด็นขึ้นมานะคะว่าใครก็ตามที่นำโรคเข้ามา
ทำผิดกฎหมายแล้วก็เป็นโรคโควิดสิบเก้า ครับ
ท่านอาจจะต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลเองนะฮะ
เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่ชวนคิดแต่อีกมุมหนึ่งพี่เบิร์ตก็
คนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะไปขัดรัฐธรรมนูญมาตราสี่สิบเจ็ดหรือเปล่า
แล้วอาจจะมีบางคนที่เป็นแล้วก็ปกปิดหรือเปล่า
เพราะกลัวต้องรักษาเองไง นะคะ ใช่
คุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวเราขยายความกันค่ะมาดูเรื่องของตัวเลข
ผู้ป่วยติดเชื้อโรคโควิดสิบเก้าเมื่อวานนี้กันหน่อยนะคะ
ยังคงเป็นสามหลักแต่เป็นสามหลักที่ลดลงมา
ใจชื้นได้นะคะคุณหมอทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคนะคะ
ก็ออกมาแถลงสำหรับผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่เมื่อวานนี้
รายเป็นผู้ป่วยติดเชื้อภายในประเทศเยอะสุดนะ
ยอดผู้ป่วยสะสมตอนนี้สำหรับในประเทศไทย หนึ่งหมื่นสองร้อยเก้าสิบแปด ราย

แต่ว่าถ้าเกิดว่าดูอัตราการเพิ่มของผู้ป่วยรายวันก็ลดลงนะคะ
แล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมนะคะอยู่ที่หกสิบเจ็ดรายด้วยกันนะครับ ใช่ครับ
แต่น่าสนใจตรงที่ว่าคือคนที่เป็นรักษาหายกลับบ้านได้แล้ว
อันนี้ถือว่าเยอะนะถ้าเทียบกับประเทศอื่นนะ
นะคะ เมื่อวานต่างด้าวที่อยู่ในโรงพยาบาลสนามของสมุทรสาครก็กลับบ้านไป สองร้อยเก้าสิบสอง ราย

ติดจากคุณพ่อคุณแม่ซึ่งเป็นผู้ป่วยรายที่สามและรายที่สี่ของจังหวัด
ส่วนที่นนทบุรีครับเมืองนนท์ฮะ
ผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายใหม่อีกสามรายนะครับ
มีทั้งเด็กสี่ขวบนี่คุณผู้ชมดูนะ
คือถ้าอยู่ครอบครัวเดียวกันหรือใครมาอยู่ในครอบครัวมาจากพื้นที่เสี่ยงนะ
ดูพวกกรณีแบบนี้ไว้
เด็กสี่ขวบติดจากพ่อแม่ครับยอดรวมจังหวัดอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามราย
โดยรายที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดของจังหวัดนนทบุรีเป็นเด็กหญิงอายุสี่ขวบครับ
อยู่ที่อำเภอบางกรวยครับติดจากพ่อแม่
ซึ่งเป็นผู้ป่วยรายที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า และ หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ
ส่วนผู้ติดเชื้อรายที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองเป็นหญิงอายุสี่สิบเจ็ดปีอยู่บางใหญ่นะครับ
มีไทม์ไลน์นะฮะไปกินเลี้ยงปีใหม่ในพื้นที่บางบอนกรุงเทพมหานคร
ซึ่งมีผู้ติดเชื้อรวมร่วมวงด้วยนะครับสองคนด้วยกันนะฮะ
ส่วนที่ศูนย์ปฏิบัติการโควิด สิบเก้า เป็นยังไงฮะเรื่องของไทม์ไลน์ครับ
มาดูหน่อยนะคะศูนย์ปฏิบัติการโควิด สิบเก้า ค่ะได้มีการเปิดเผยไทม์ไลน์นะคะของผู้ป่วยรายที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดค่ะ
เป็นหญิงอายุ ยี่สิบหก ปีนะคะทำงานอยู่แผนกศัลยกรรมผ่าตัดปอดสถาบันโรคทรวงอกค่ะ
ติดเชื้อ สิบเก้า โควิด สิบเก้า เนี่ยนะจากผู้ป่วยรายที่ หกสิบห้า นะคะที่เข้าผ่าตัดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม
โดยไม่ได้มีการแจ้งประวัติเดินทางไปกลับจังหวัดสมุทรสาครทุกวันนี่ไง
ส่วนผู้ป่วยรายที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามนะคะเป็นชายไทยอายุสามสิบสองปีทำงานที่ตึกศัลยกรรมชายสถาบันโรคทรวงอก
ตรวจพบการค้นหาเชิงรุกที่ทำงานมีไทม์ไลน์ไปเดินห้างรับประทานอาหารหลายที่ด้วยกัน
เพราะฉะนั้นเรื่องของผู้ป่วยท่านเป็นแล้วนะคะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของไทม์ไลน์
ต้องแจ้งอย่างละเอียดนะคะ ใช่ครับ
แล้วตอนนี้กลุ่มก้อนคนที่ติดโควิดเนี่ยที่เพิ่มมาบางที สิบ ยี่สิบ สามสิบ คนเนี่ยส่วนใหญ่ไปเจอที่สถานบันเทิง
อย่างที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรีมีผู้ติดโควิดสิบเก้าจากร้านโรงเบียร์เก้าสิบศรีราชาที่เดียวเนี่ยสามสิบสองรายด้วยกัน
ธารณสุขจังหวัดชนบุรีก็ออกไปตรวจเชิงรุก
ให้ผู้สัมผัสใกล้ชิดไปตรวจให้เร็วที่สุด
เพื่อหยุดเชื้อเอาไว้เท่านี้
ตอนนี้เดี๋ยวต้องรอรายงานอย่างเป็นทางการอีกที
ถ้าไปเจอคนที่ติดเชื้อโอกาสที่มันจะติดเชื้อด้วยมีสูงมากครับ
คือเริ่มมีอาการไข้ต่ำเมื่อวันที่เก้ามกราคมครับ

ขณะที่การตรวจหาเชื้อในกลุ่มผู้สัมผัส
ในวันที่สามถึงห้ามกราคมนะครับ
ทั้งหมดมีหนึ่งร้อยสิบเจ็ดรายนะครับ
รอผลตรวจนะฮะน่าจะออกมาสายวันนี้แหละครับ
ใช่คือเมื่อวานนี้เขาให้ตรวจฟรีใช่ไหมคะ

ว่าจะมีผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มเติมหรือเปล่า
สำหรับเชียงใหม่ที่คราวนี้ประเด็นที่พูด

เรื่องของกรณีที่คุณอนุทินชาญวิรากูลรัฐมนตรี

ท่านออกมาบอกว่าคือแนวคิดคืออยากให้คนที่ทำผิดกฎหมาย
แล้วป่วยเป็นโรคโควิดต้องจ่ายเงินตรงนี้เอง
ลักลอบข้ามแดนลักลอบเล่นการพนัน
แล้วติดโควิดมาจะไม่ให้รักษาฟรีนะ
ใช่ค่ะเพราะว่ากฎหมายมันมีเปิดช่องอยู่ในพรบโรคติดต่อนะฮะ

กลัวว่าจะไปขัดกับรัฐธรรมนูญมาตราสี่สิบเจ็ดหรือเปล่า
แต่ว่าที่สุดแล้วคุณอนุทินบอกว่ายังยืนยันแนวคิดนี้นะคะ
เดี๋ยวจะนำประเด็นนี้แนวคิดนี้เข้าสู่ที่ประชุมสบคชุดใหญ่
ว่าจะทำยังไงได้บ้างเพื่อที่จะลดภาระงบประมาณตรงนี้
เพราะเขายืนยันเลยบอกว่าคนที่ทำผิดไม่ควรได้สิทธิ์เท่ากับสุจริตชน
ที่จะกันงบประมาณส่วนหนึ่งมารักษาคนที่ป่วย
หมอทวีสินเคยพูดไว้สักประมาณเมษาปีหกสามปีที่แล้ว

ค่ารักษาผู้ป่วยต่อคนคุณรู้ไหมเท่าไหร่

ห้องความดันละดันลบค่ะคุณหมอค่ายาอะไรนะฟาวิพิราเวีย
นั่นแหละค่ะประมาณหนึ่งล้านบาทต่อคนแล้วคูณเข้าไป

ว่าสุดท้ายแล้วจะออกมาเป็นผลบังคับใช้หรือเปล่า
ส่วนใหญ่ต้นเหตุก็มาจากคนทำผิดกฎหมายทั้งนั้นเลยนะ ค่ะ

ผมแนะนำให้ปิดบ่อนให้ได้เยอะ

ว่าถ้าปิดบ่อนได้เยอะปิดบ่อนได้หมด

มันจะลดลงเป็นตัวชี้วัดได้เลย

บอกว่าไอ้ที่ระบาดอยู่เนี่ยก็มาจากผับกับบ่อนนี่แหละตอนนี้